เรื่องใหญ่ของสังคมไทยอีกเรื่องหนึ่งที่เราตามต่อให้
ก็คือกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ

ไปให้คลินิกแห่งหนึ่งที่จังหวัดสะแก้ว

แล้วก็จ่ายค่าฉีดเป็นเงิน สองพันแปดร้อย บาท

ไอ้วัคซีนที่ฉีดเนี่ยหนึ่งได้คุณภาพหรือเปล่าใช่จอห์นสันแอน
จรสันจริงหรือไม่แล้วถ้าใช่จริงเนี่ยเอามาจากไหนนั่น
เมื่อในประเทศไทยยังไม่ได้มีการนำเข้าแล้วสถาน
พยาบาลหรือคลินิกแห่งเนี้ยมีความผิดหรือไม่ล่าสุดไอ้
คำถามเหล่านี้มีชุดคำอธิบายออกมาแล้วนะคะแล้วก็
มีการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมทีนี้มัน
สงสัยนะคะชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยกับการที่
จะเอาวัคซีนหรือยาตัวใดตัวหนึ่งไปให้ทางคลินิก
ฉีดเนี่ย ค่าดำเนินการ สองพันแปดร้อย บาทเชียวหรือนะคะ
เอาคลินิกก่อนคุณผู้ชมคลินิกอยู่ในซอยบริเวณหน้าศาล
พระพรมตลาดอินโดจีนที่สะแก้วนะคะตลาดโรงเกลือตรงนี้
เนี่ยคุณผู้ชมคำถามต่างมันพลั่งพลูออกมาเพราะ
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันทีนี้ล่าสุดค่ะนายแพทย์
ประภาษณ์ผูกดวงเป็นนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดสะแก้ว
นะคะท่านบอกว่าลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วพอลงไปถึงเนี่ย
คำถามแรกก่อนเลยไปดูซิว่าจรสันแอนจรสันเนี่ยมี
จริงหรือเปล่าที่คลินิกแห่งนี้ถ้าเกิดว่ายังมีจริง
แปลว่าอะไรแปลว่าคลินิกเนี่ยคุณมีแล้วคุณเอามาฉีดแล้ว
เอาเข้ามาได้ยังไงแต่ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วไม่มีนะคะ
ไม่มีสต็อกวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่คลินิกแห่งนี้ นั่นแปลว่าคนที่
มาใช้บริการก็คือลูกค้าเนี่ยเขาเอามาเองเขาเอามาเอง
คุณผู้ชมทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมเอามาจากไหนล่ะ
คำถามตัวโตคือตรวจสอบแล้วนะคะว่านำเข้ามาจาก
ประเทศกัมพูชาเพราะกัมพูชาเนี่ยเขาได้รับบริจาคจากสหรัฐอเมริกา
สำหรับตัวคนที่นำวัคซีนเอาวัคซีนไปให้คลินิกฉีดเนี่ย
ตอนนี้สสจของสะแก้วบอกว่ายังไม่พบตัวนะคะ
เดี๋ยวจะต้องมีการตามตัวมาแล้วก็ต้องมีการสอบถามกันต่อไป
มาในส่วนของคลินิกกันหน่อยนะคลินิกได้รับใบอนุญาตการดำเนิน
การประกอบธุรกิจถูกต้องไหมถูกต้องนะคะทีนี้คุณหมอสสจจังหวัดสระแก้วบอกว่า
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบรายละเอียดแล้วสอบทั้งตัวหมอที่เป็นคนฉีดให้
สอบทั้งคลินิกแห่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องรอนะคะว่า
ที่ว่าเอาวัคซีนจรสันแอนจรสันที่ลูกค้ามาเนี่ยแล้วมาฉีดให้เขาเนี่ย
ความผิดตรงไหนบ้างอันนี้เดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะอืมเพราะว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบตอนนี้ยังไม่ได้มีการอนุญาตให้นำเข้ามาประเทศไทย
มีล็อตเดียวเท่านั้นที่ถูกอนุญาตก็คือจากฝรั่งเศสเพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ย
เขาจะนำจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข้ามาเพื่อที่จะฉีดให้คนในสถานทูตของเขานะคะ ครับ อืม